มาดูเรื่องของงูเหลือมกันบ้าง
คราวนี้มาดูสองงู
งูเหลือมเลื้อยหนีตายจากไฟไหม้ป่าข้างทาง
และงูอีกตัวหนึ่งเลื้อยเข้าแฟลต์ตำรวจ
ตำรวจก็จับเองไม่ได้ต้องให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาจับให้นะครับ
ไปดูเรื่องของงูเหลือมตัวแรกก่อนนะฮะ
เจ้าหน้าที่งานป้องกันสาธารณภัยอบตบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ระดมรถดับเพลิงเข้าฉีดน้ำสกัดไฟไหม้ป่า

ไม่ให้ลามไปถึงบ้านเรือนของประชาชนนะครับ
ขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังช่วยกันฉีดดับน้ำอยู่นั้นดับไฟอยู่นั้นนะครับ
ได้มีงูเหลือมขนาดใหญ่เลื้อยหนีออกมาจากกองเพลิง
เจ้าหน้าที่แยกกันไปจับงูเหลือมกันโอละหมานเลยฮะ
ทีมหนึ่งก็ฉีดน้ำดับไฟทีมหนึ่งก็จับงูนะฮะ
จับงูเหลือมมาได้กี่ตัวรู้ไหมคุณ สามตัว

ก็ต้องนำใส่ถุงไปปล่อยป่าคืนธรรมชาติต่อไปนะครับ แต่ก็มีงูเหลือมที่หนีไม่ทันถูกไฟเนี่ยเผาตายไปหนึ่งตัวด้วยนะครับ
คุณดูสิตัวนี้น่าสงสารนะ
เลื้อยออกมาไม่ทันนะฮะ
ไปดูที่แฟลต์ตำรวจกันบ้างที่แฟลต์ตำรวจสถานีตำรวจภูทรบาง
ปั่นป่วนอยู่พอสมควรแต่ว่าเห็นท่าพี่เขาดึงแบบนี้ก็สงสารงูอะ สงสารงูอยู่เหมือนกัน เออ เขาอาจจะรัดอะไรอยู่เขาก็สู้เหมือนกัน หรือเขาอาจจะติดแงกอยู่ในนั้นไงแต่ว่าดึงออกมาแรงเลยนะฮะก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องไป
ช่วยกันจับนะครับเพราะว่างูเลื้อยไปอยู่ในช่องเดินท่อน้ำของแฟลต์ตำรวจ
อาสาสมัครกู้ภัยฉะเชิงเซามาพร้อมอุปกรณ์จับงูครบครัน
ถึงที่เกิดเหตุพบงูเหลือมยาวสองเมตรในช่องเดินท่อน้ำ
งูก็พยายามเลื้อยหนีขึ้นไปนะครับเลื้อยหนีไปห้องข้าง
เจ้าหน้าที่นะคุณต้องวิ่งไปวิ่งมาระหว่างสองห้องนานกว่าสิบนาทีนะ
มันโผล่ไปทางนู้นแล้วมันเลื้อยกลับมาแล้วหรือมันไปทางไหนแล้ว
ห้องอยู่อย่างนี้จนกระทั่งจับได้แล้วก็นำใส่ถุงไปปล่อยป่าคืนธรรมชาติต่อไปนะครับ
เหตุการณ์ในแฟลต์ตำรวจก็สงบลงได้ฮะ